สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สองคนนะครับเพราะจริงแล้ววันนี้เนี่ยต้องเป็นคิว
ของทาง คุณหนิงปณิตาเกิดเรื่อง ไม่สบาย ทำไม อยู่ดีๆคุณหนิงมีอาการอันนี้ซีเรียสนะคุณผู้ชมตอนแรกที่จะต้องมาเดินทาง
มาถ่ายรายการระหว่างเดินทางมาคุณหนิงมีอาการเหมือนแบบมือเนี่ยฮะเกร็งจีบเข้าหาตัวเองอย่างเงี้ย
ก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ปกติดูดีทุก

ตอนนี้ก็เลยไปหาคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามข่าวของคุณหนิงนะครับว่าเป็นยังไง

ข่าวแรกเลยนะครับกรมอุตุนะฮะ

ไลน์เข้ามาคุยกันนะครับไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ

ทีมใครคืออย่างนี้เมื่อเช้าต่อจากเมื่อเช้า ต่อจากเมื่อเช้า
ทีมวุ้นเส้น มีทีมวุ้นเส้นนะ
มีทีมขวัญทีมแม่ขวัญทีมแม่ขวัญทีมชาคริส

ทีมหนุ่ม ไม่มีหรอกทีมหนุ่มเนี่ย

มีโอกาสฝนฟ้าขนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกลางตะวันออกใต้
ฝั่งตะวันตกมีฝนหนาแน่น

กรมอุตุวิทยานะครับก็มีการรายงานนะครับคุณผู้ชมครับ

พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยนะครับ
บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ

ภาคกลางภาคตะวันออกนะฮะภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะฮะ

ระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะครับ
และฝนที่ตกสะสมในระยะนี้เอาไว้ด้วย
สำหรับกรุงเทพมหานครนะครับรวมถึงปริมณฑลนะฮะ
มีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง
ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยานะครับ
ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางนะครับ

ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ
ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยอยู่

เขาบอกพายุโซนร้อนที่เข้ามาชื่อแอรี

หายไปแล้วมีแอรีเป็นพายุโซนร้อนนะครับ
บริเวณทะเลจีนใต้นะตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ห่างออกไป
ทางด้านตะวันออกของฮ่องกงประมาณ สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร
ฝนตกพกร่มแต่รถติดไม่รู้ทำไงเนอะ
บอกตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวนะฮะมาที่ตะวันออกเล็กน้อยอย่างชัด
ช้านี่ อ้าวก็คือยังไม่หยุด
ก็จริงแล้วก็จะไปมีถึงต้นเดือนพฤศจิกาจริงใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสภาพอากาศ
ใครที่เดินทางไปฮ่องกงก็ควรตรวจสอบก่อน
นะครับในวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนะฮะพายุนี้ยังไม่สงบนะครับ

เขาบอกว่าให้ประชาชนรอติดตามกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดต่อไป
จะเป็นห่วงก็คือชาวประมงว่าเขาต้องรู้ล่วงหน้า

ตอนนี้ฝนไม่ได้หยุดณวันนี้แล้วมีต่อไปอีกแล้ว
ปกติเดือนนี้จะหมดแล้วเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้ว

เขาก็มีข่าวดีของกรมอุตุเขาก็บอกมาเหมือนกันว่า

คุณถึงได้บอกว่าจะมีเป็นเหมือนกับลูกเห็บตกด้วยนะ

ทั้งหนาวทั้งฝนตกเนี่ย

มาแล้วดีใจจังรักษาตัวนะคะดีใจนะคะที่
จริงผมมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วแต่ว่าคุณไม่ได้ตื่นมาดูผม
คุณมาเห็นตอนนี้จริงมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วดีขึ้นแล้วครับ

ขอบคุณแฟนข่าวใส่ไข่ทุกคนด้วยนะครับที่

เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจเพราะว่าผมนอนดูอยู่

ทำไมต้องแพงขนาดนั้นนะฮะ เรามาดูกันแล้วกันนะคะเอา ฮะ
เอาตัวที่มันมีไข่ในท้องขึ้นมาเลยไหม ได้
ขอเชิญค่ะไข่ปลาคาเวียเนี่ยนะคะมาจากปลาสเตอร์เจียน
วันนี้เรานำปลาสเตอร์เจียนมาขึ้นแท่นข่าวใส่ไข่

พี่เหมียวพี่หนุ่มมาทำให้หนูไม่ได้เตรียมตัวเลยอะค่ะ

ไม่พอดีตอนแรกอะหน้าที่ของน้องวันนี้คือเป็นผู้อัญเชิญ

ใช่ค่ะเพราะที่คุณแม่ฝากมาให้กินพอดีเป็นสแนค

ก็เลยว่าเดี๋ยวเนี่ยค่ะแต่งหน้าเพื่อจะมาอัญเชิญ
ปรากฏว่าพี่หนีไม่มาพอดี
คุณขึ้นมานั่งแทนได้ไหมเพราะเมื่อกี้มีคนส่งไลน์เข้ามา
บอกว่าขอให้คุณแองเจกจี้มานั่งได้ไหม

มาเถอะแหมมาสักขนาดนี้แล้ว
หนูได้เตรียมตัวจริงเลยนะคะ
ขนตาปลอมมันงอกขึ้นมาเองใช่ไหม

วันนี้น้องเอาไข่ปลาคาเวียมาฝากค่ะ

นี่คือ ไข่ปลาคาเวียที่เป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม

เราไปดูกระบวนการของมันก่อนว่าปลาเนี่ย

หนุ่มดูสิแล้วก็ไข่มัน

ไข่มันเนี่ยทั้งตัวเลยคุณ

ทั้งนี่ทั้งล่างมันเนี่ยคือไข่หมดเลย

ปลาคาเวียไม่มีในโลกนี้ค่ะปลาที่มีไข่มาทำคาเวียเนี่ยคือปลาสเตอร์เจียน
คำว่าคาเวียแปลว่าไข่ปลาที่ปรุงรสมีบางประเทศทำจากปลาแซลมอน
แล้วก็มาบอกว่าเป็นคาเวียคือใช้คำว่าคาเวียมันแปลว่าไข่ปลาปรุงรส
ไข่อะไรที่ ทำมาเป็น จากสเตอร์เจียน ถ้า คาเวียร์แท้ๆต้องมาจาก เท่า
ซึ่งตอนนี้นะฮะปลาสเตอร์เจียนเนี่ยที่เอามาทำคาเวียได้จะอยู่ที่ทะเลสาบแคสเปียน
ซึ่งเป็นทะเลสาบซึ่งมีชายแดนอยู่ สาม ประเทศ คืออาเซอร์ไบจาน อิหร่าน และรัสเซีย
ต้องมีคนเคยทราบว่าสเตอร์เจียนของอิหร่านเนี่ยอร่อยมาก
เพราะว่าเขาอยู่เขตอิหร่านคนอื่นเข้ามาจับไม่ได้
แต่ตรงนี้เป็นฝั่งรัสเซียจับจนกระทั่งจะหมดศูนย์พันอยู่แล้ว
เขาก็เลยหยุดตอนนี้ต้องเป็นสัตว์สงวนจะทำอะไรนี้จะต้องผ่านกระบวนการ
ทางราชการจะต้องมาควบคุมเพราะว่าจะได้สงวนพันธุ์ไว้ให้มีได้ตลอด
กระบวนการในการทำเมื่อเอาออกมาแล้วเขาต้องใส่เกลือชนิดนึงให้มันให้เมือกละลายไป
แล้วให้ให้เม็ดเนี่ยแบบวาวขึ้นมาแล้วก็มีใส่น้ำมันเฉพาะของเขา

คำถามส่วนตัวคือ ทำไมถึงพูดถึงไข่ปลาคาเวียร์คะเกี่ยวกับข่าวช่วงนี้เปล่าคะ

ข้างล่างเนี่ยอาจจะถูกกว่าถ้าไปกินบนเครื่อง

คือซอยพริกซอยหอมแล้วก็บีบมะนาว

ถ้าอร่อยจริงแล้วก็ชั้นสูงจริงเนี่ยนะคะ

กีล่า เหมือนเตกีล่าแล้วเอามะนาว น้อยก่อนเอาน้อยๆก่อน

คือเขาจะต้องมีอันนี้มีหอมสับ

คนก็บีบมะนาวแล้วก็ใส่ครีมเปรี้ยว

ไอ้ตัวนี้ต้องดีจัด เลยต้อง ดีจริงๆเฮ้ย พี่ เดี๋ยว

เอากล้องซูมหน่อยค่ะกล้องซูมหน่อยค่ะ หน่อยค่ะ กินสิกินสิ อ่า

เบี้ยวเหรอ พี่เหมียวถ้าเกิดมีให้เลือกบน first class หนูขอกินแครกเกอร์ดีกว่า
คือเราไม่เราเรา มันมันมันมีอย่างนี้ค่ะ กิน
ที่มันที่มันแพงก็เพราะมันหายาก ทำยาก อืม
แล้วปลาที่จะออกไข่นั้นก็เป็นฤดู

ราคาเท่าไหร่คุณแม่ แล้วก็แกให้ฉันกินต้องเคี้ยวไป
แปดแสน กิโลละแปดแสนห้า ที่แพงที่สุดตอนนี้ เป็นเป็นเป็นสีทอง กิโลละแปดแสนห้า
คงจะศูนย์พันละถ้าอย่างนั้นคงจะล่ากัน ก็ยังเหลืออยู่
แต่ถ้าทั่วไปก็เจ็ดพันดอลลาร์ก็ประมาณ สองแสนถึงสามแสนบาท

นี่หล่อนตอนนี้เขาเพิ่งทดลองอยู่ที่โครงการหลวง

เลี้ยงที่ลำปางที่ไหน
ของไทยเอาสเตอร์เจียนมาเลี้ยงคุณหนุ่มที่โครงการหลวงเลี้ยงแบบเปิด
ประมาณไม่เกินหกเจ็ดปีเราจะมีปลา
เอาจริงป่ะ แต่สงสารไหมเมื่อกี้เห็นเขาเขาผ่าท้องเอาไข่ออกมาเยอะแยะเลยปลาไข่ปลาคาเวียร์กินแล้ว
นี่คุณใส่ข้างบนไว้ทำไมเนี่ยเป็นรูป
จะถูกจับไงถูกจับไงพูดเรื่องคาเวียตอนนี้ไง พูดเรื่องลูกขวัญเยอะโดนจับนะคะ

เมื่อกี้ผมผมเพิ่งเจอคุณแม่กันมานะเนี่ย เออ ว้ายแต่ละค่ะ

คุณจะทราบใช่ไหมเวลาโดนเร่งเวลาเนี่ย

คุณรู้แล้วใช่ไหม ยังทันอีกข่าวหนึ่งป่ะฮะ คาเวียร์เต็มปากเลยเอาไปอ่านหน่อย ดิ ทันอยู่ทันอยู่อีกข่าวนึง โอเค อัตราค่าจ้าง นะครับ แรงงานขั้น ทันค่ะ ทันค่ะ
เศรษฐกิจนะคะว่าจะไม่มีการขยายเรื่องเรื่องเศรษฐกิจจะมีการจ้างงาน ปรากฏว่าคณะกรรมการประธานกรรม

จ้างวงเล็บว่าบอร์ดค่าจ้างเนี่ยเขาประชุมแล้วเขาบอกว่า
ข้อมูลการประกอบเนี่ยเยอะมากแล้วก็คิดว่าจะขึ้นราคาได้ อืม

ขณะนี้อยู่ในระหว่างการเร่งรัดพิจารณา

เขายืนยันว่าจะสามารถสรุปได้ปลายเดือนตุลาคมนี้

แต่ปลายเดือนนี้จะรู้แล้วว่าจะขึ้นเท่าไหร่

บ้านฉันเองเปิดจิตปิดเลย
การพิจารณานี้นะคะต้องดำเนินการด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะ
ให้ความสำคัญกับการพัฒนาฝีมือของตัวเองด้วย
เพื่อการขึ้นราคาค่าจ้างนั้นจะได้สอดคล้องกับ
เศรษฐกิจของเราที่ก้าวไปข้างหน้า

เธอทำรายวันเหรอ

แองจี้แองจี้ใส่ขนตาปลอมทำไมแองจี้ไม่โกนหนวดด้วยล่ะ

หนูไม่ได้เตรียมตัวขนตาปลอมเนี่ย

เตรียมปิดเบรกค่ะ ช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้าก๊อฟพิชยะทำไม
โพสต์ไอจีจับมือภาพขวัญอุสามณี

กินค่ะคุณแม่ส่งมาจากลำปางต้องกินนะคะ

นี่ให้ท่านผู้ชมเห็นชัดว่ามันแบบว่าเป็นเม็ดเล็กเหมือนไข่ปลาดุก

คือต้องบอกเลยว่าเนี่ยแพงมากจริงนะคุณผู้ชมครับ

เป็นอะไรที่ชาวต่างชาติเนี่ยโอ้โห

ค้นหากันแบบเยอะแยะมากมายนะฮะ
นี่นะครับคุณแองจี้นะครับทานเลยนะเต็มที่
พื้นเมืองเป็นเรื่องสบาย

ตอนแรกกินรู้สึก เฉยตอนนี้อร่อย

อันนี้คือของดีอะ
ถ้ามันแบบว่าไอ้ที่แบบอันใหญ่เหม็นคาวมากเลย

หนูรู้แล้วล่ะทำไมถึงเป็นข่าว

สเตอร์เจียนไงที่ผ่าท้องเมื่อกี้

ครับ อันนี้ตัวจริงๆก็เป็นอย่างนี้คุณผู้ชมดูสิ
อันนี้คือไม่ได้ขายสินค้านะแต่ให้ดู
ในนี้ไม่น่าจะมีขายนะต้องสั่งนะพวกนี้นะ

โอเคนะฮะตอนนี้นะครับก็หลังจากที่มีข่าวคราวกันมาแบบ
เยอะแยะมากมายนะถึงข่าวของน้องขวัญ
รวมถึงคุณแม่ด้วยรวมถึงน้องลูกแก้วด้วย
เมื่อเช้าได้มีการพูดไปแล้วนะครับว่า
ตอนนี้เกิดปัญหาภายในบ้านกันขึ้น
ระหว่างน้องขวัญนะฮะแล้วก็คุณแม่นะครับเพราะน้อง
คุณแม่ได้มีการออกมาโพสต์ไอจีบอกว่า

ถ้าสะดวกแล้วก็โทรหาแม่หน่อยนะคะ
ไม่ได้คุยกันตั้งนานจำเบอร์แม่ได้ไหม
พอโพสต์ปั๊บก็ออกมานอกบ้านเลยค่ะจากเป็นเรื่องในบ้าน
ต้องนะฮะพอโพสต์นี้ปั้งเข้ามาเนี่ยนะฮะโอ้โห

แสต่างเนี่ยเทไปที่คุณก๊อฟพิชยะหมด
ว่าคุณเอาลูกสาวไปไว้ไหน
เอาซ่อนไว้หรือเปล่ากักขังหน่วงเหนียวให้กลับบ้านหรือเปล่า
ก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว

แล้วอยู่ตรงไหนทำไมแม่ไม่เห็น ก็นั่นไง

เข้าหลายทาง อูหลังยี่สิบกว่าล้านนะคะ
กว่าด้วยมั้งน่าจะกว่าน่าจะกว่านะหลาย ใส่คงแบบว่าอาจจะเป็นแบบเหมือนในละครไงครับพี่เมียว
ผู้หญิงเลี้ยวซ้ายผู้ชายเลี้ยวขวาไหมคะบางทีคนเลี้ยวแม่อาจจะเลี้ยวซ้าย
น้องขวัญอาจจะเลี้ยวขวา คนละปี คนละปีก เออ ขอให้ใจเย็น ขอให้ใจเย็น
บ้านนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นทางน้องขวัญเองก็ได้มีการออกมาบอกนะครับว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเงินเป็นตัวทำลายครอบครัว นะฮะคือแม่
เองก็ได้มีการโพสต์นะครับบอกว่าเอ๊ะถามว่าเงินฉันอยากได้ไหม
ฉันก็อยากจะได้นะฮะแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าอีกหน่อยคุณแม่ก็จะต้อง
ไม่อยู่แล้วแหละเงินทั้งหมดที่เก็บไว้ก็ให้ขวัญนั่นแหละเขามองอย่างนั้น
รู้ไงจะเป็นของน้องขวัญนะคะมีลูกสองคน อ้าวก็เป็นเงินน้องขวัญ
จะไปเป็นเงินของแก้วด้วยไง หรือยังไง เอาสมมุติถ้าเกิดเราไม่ได้
มีคนเข้ามาให้กำลังใจน้องขวัญเยอะแยะมากมาย
เพราะขวัญเองก็บอกว่าตัวเองทำงานมาทั้งชีวิตตั้งแต่สามขวบยันสามสิบแล้ว
ได้เงินเดือนเดือนละแค่ สามหมื่น บาทเท่านั้นเองต่อหนึ่งเดือน
ซึ่งเธอก็รู้สึกว่าณวันนี้เธออยากจะแบบเติบโต
อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองอยากทำลิปสติกขาย
ก็เลยไปขอเงินทางคุณแม่คุณแม่บอกไม่ได้
ขวัญก็ตกใจว่าอ้าวแล้วเงินหนูไม่ใช่เหรอใช่ไหม
หลังจากนั้นผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นถึงไม่ให้มา
หนูก็จะก่อร่างสร้างตัวเองรับงานเอง

คุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าอ้าว ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ทำไมทำงี้ล่ะ

บอกเลิกสัญญาว่าไม่ต้องดูแลหนูแล้วนะ

แม่ก็ตกใจไงแม่ก็บอกเอ๊ะทำไมมาเป็นอย่างนี้ต้องมีคน

ปกติรายได้ขวัญเนี่ยแม่จะเป็นคนรับ
สุดท้ายแม่ก็บอกว่าแต่เรื่องนี้แม่เคยบอกขวัญไปแล้วนะว่า

น้องขวัญว่าไม่เป็นไรแม่ดูแลหนูดีที่สุด

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะหนุ่มก๊อฟพิชยะนะฮะ

เป็นภาพที่เจ้าตัวจับมือคุณขวัญ

มีสีหน้ายิ้มแย้มสดใสนะครับ

โดยเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายนะครับ
ไม่ขาดสายเลยอย่างเช่นคุณหมูวิปกาเนี่ยนะฮะ

พร้อมข้อความให้กำลังใจนะครับบอกว่า
ไม่ได้รู้จักน้องขวัญเป็นการส่วนตัว

หาเงินเลี้ยงทั้งครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก

มาวันนี้น้องเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว
มีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์รักมี
พี่เอาใจช่วยขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปเอง
นี่ล่าสุด มีคุณเจเจตรินบอกว่ายังไง พี่เจ เพื่อนแอบเห็นใจน้องขวัญนะฮะ
ตอนที่ฟังสัมภาษณ์อึดอัดดีจริง

โพสต์นี้อยากจะเล่าว่าผมเคยทำเสื้อขายเพื่อช่วยน้ำท่วมทางใต้
ขายกลางห้างประกาศข่าวไปว่าจะขาย
จำได้แม่นว่าน้องขวัญนี่แหละฮะที่มาเองมาช่วยยืนขายตั้งแต่บ่ายถึงเย็น
ไม่ต้องเทียบเชิญมาเองขายเองใจโคตร
แท็กโพสต์นี้แค่เห็นใจคนรู้จักไม่ได้เกาะกระแสเพราะแค่นี้ก็ดังพอแล้ว
ชอบชอบ แต่จริงเพราะว่าเข้าไปใดติดตามไม่ได้
ไปทวิตเตอร์เฟซบุ๊คทุกอย่างจะเป็นแฮชแท็กทีมน้องขวัญขวัญใจน้องขวัญ

สิ่งหนึ่งซึ่งจะบอกเลยนะผมว่านะคืออย่างเช่นคนเนี่ยที่เขากำลังมอง
เขามองประเด็นที่ว่าเอ๊ะทำไมแม่ถึงได้มีการออกมาพูดว่า
แม่สร้าง ขวัญได้ แม่ ก็ทำลายได้สร้างได้ก็ ทำลายได้
ประโยคนี้เลยทำให้รู้สึกว่าโอ้โหมันดูรุนแรงไปไหมสำหรับความรู้สึกของของขวัญนะฮะ
แต่น้องขวัญเขาก็ตอบดีนะเพราะอย่างนักข่าวไปถามเขาอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า ใช่

ทุกครั้งเวลานักข่าวไปสัมภาษณ์น้องขวัญเนี่ย
จะไม่มีไม่มีเหวี่ยง ไม่มี เดินหนี หรือแบบ หลบแอบไม่ใช้ อารมณ์ ไหมแต่ผม
บอกเลยนะน้องขวัญเนี่ยเท่าที่ผมฟังน้องขวัญสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ผมบอกเลยว่าไม่ได้มีการเตรียมการมาสัมภาษณ์
สัมภาษณ์แบบเพียวเรียวจริงไม่ได้มีการแบบตั้งว่า

ผมดูแล้วแบบเกิดจากการมองกับภาวะของจิตใจจริงที่พูดออกมา
แต่ว่าน้องมีการควบคุมสติที่ดีนะ
เพราะแกบอกเลยว่านี่เป็นเรื่องของในครอบครัว

ส่วนตัวของคุณก๊อฟเองเนี่ยก็อย่าไปพูดถึง
เลยเพราะเป็นบุคคลที่สามไม่ได้เกี่ยวข้อง
แต่เราสามคนอย่างที่บอกนะครับว่า

ไม่ใช่สิเรื่องแบบนี้จริงแล้วต้องเรียนไปถึงทางคุณขันด้วยนะ
มันเป็นเรื่องของแบบการสาวไส้ให้กากิน

คนที่เขารับเสพข่าวไปเขาก็

เพราะทุกวันนี้ตอนนี้คือนักข่าวฟอลโล่เลย
เขาให้เบรกเดี๋ยวนี้เขาบอกไม่งั้นเขาจะฟาด

โอเคนะฮะช่วงหน้าอเล็กรับห่างจอยลิลานี

เขาไม่ไม่เลิก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยมาบอกค่ะอุ้ยไม่อยากพูดเลยอะ แน่นอน คุณทำเป็น ไร้เดียงสา สนับสนุนโดยเอกลักษณ์
ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ

Camry ค่ะที่ติดไว้แต่ตอนเช้าค่ะพี่เหมียวเรื่องนี้ค่ะ

คุณก๊อฟเบนจพลส่งไลน์เข้ามาบอกชอบรายการนี้มาก
เพราะว่า พี่หนุ่มตอบกลับว่าไงคะ เพราะว่าอยู่ก่อน
ที่อยู่ของใครคะ
เดินในสวนสัตว์ให้อยู่ ให้อยู่ ในกรงอยู่กับสวนสัตว์ค่ะ นี่ค่ะ
หน้า สามสิบเอ็ด เรียกว่าหลายวันแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วสำหรับข่าวนี้นะคะ ครับ
ตกลงว่าอเล็กกับจอยเนี่ยเขาเลิกกันแล้ว

เมื่อก่อนเขาเป็น เขาเป็นเขาเป็นแฟนกันไหม?

คือแต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะว่าเวลาเข้าไปไหนเขาไปเที่ยวด้วยกันตลอด
ไม่แต่ถ้าผู้หญิงกับผู้ชายสิ ผู้หญิงผู้หญิงอายุเยอะกว่าสิ ผู้หญิงอายุเยอะกว่าไง ใช่ไหม ไม่ได้เหรอ พี่หน่อย

ปีเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยค่ะเขาก็ไปถามอเล็ก

ได้แบบคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอไปถามทางพี่จอยเนี่ย

ยอมรับว่าก็เหมือนที่อเล็กพูดนั่นแหละต่างคนต่างงานยุ่ง
แต่ถามว่าหลายคนก็จับจ้องว่าทำงานร่วม

ผู้หญิงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ
คู่จิ้นเขาทำให้ออกงานด้วยกันเพราะว่า งานก็ต้องการ ภาพคู่จิ้นนี้เพราะน่า รัก ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
คือเหมือนพี่จอยเขาพูดดีนะคะว่าคู่จิ้นเนี่ยธีรณีเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่า
แฟนคลับ ถ้าวันใดแฟนคลับหมดรักมันก็ต้องจบ

ว่ามันมีบุคคลเพิ่มขึ้นมาคือน้องแบบเป็นเน็ตไอดอล

มาเป็นแฟนกับอเล็กเหรอ เน็ตไอดอลในแง่ไหนคะ เป็นขายขาย คนก็จะ follow เยอะก็เรียกว่าเน็ตไอดอล แบบสวยๆงามๆน่ารักเนี่ยค่ะน้องคนนี้น่ารัก จนเขาบอกว่าเนี่ยอ่าอเล็กเป็น
คุยกับคนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงอเล็กก็บอกว่า

ว่าเป็นตัวละครเพิ่มเข้ามาค่ะ หน้าเหมือนเบลล่า
คุณคุณเช้าก็ส่งไลน์เข้ามาบอกว่าผมก็
ชอบรายการนี้มากครับ อยากให้อยากให้ไปอยู่คุณก๊อฟที่สวนสวนสัตว์ซาฟารี

ตกลงคิมเบอร์รี่กับมากกี้ค่ะ

มิ้นท์นั้นไปงานวันเกิดของมากกี้

ทำให้เกิดกระแสข่าวว่าถ้ามีมิ้นจะไม่มีคิม

ล่าสุดมีภาพน่ารักให้ดูนะคะ
อกย้ำมิตรภาพดีของมากกี้กับคิมเบอร์รี่

นี่ เหมือนเดิม

คุณป๊อกพัดสอนกรนี่แชะภาพโดยสาวคิมเขาแอบบนเบา
เขาบอกว่ามากินข้าวไกลมากยังมีเรื่องต้องเมาส์อีกเยอะ
วันนี้มาคนเดียวเบื่อเสียงเขาจะลอย

ผมชอบเขามากเลยนะผมว่าเขาเป็นเป็นเด็กที่แบบน่ารักอะแล้ว
คือเขาอาจจะมีความรู้ไปเรียนต่างประเทศ

รู้จักสัมมาคารวะ ครอบครัวอบรมดี
แบบดีมากผมบอกเลย

เวลาคุยกับผู้ใหญ่นะแบบกุมมือเดินไปส่ง
จนผู้ใหญ่ขึ้นรถแล้วค่อยหยุด

อย่างผมเจอแกเนี่ยแกก็จะบอกผมเรื่องหุ้น
ก็จะสอนเรื่องคุณเนี่ยครับอะไรอย่างนี้

โทรหาผมได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นเด็กน่ารักมากอะ

จี้ มีจัญญาบันด้วย ไม่ทำงาน

ตอน ตอนเย็นมีสามเบรกอะพี่ตอนเช้ามีสี่เบรก หมดแล้วเหรอ อ้าวถูกกำลังมันเลย เดี๋ยวก่อนมี

โตโตบอกว่าเนี่ยนะฮะปัดแต่งไบท์นะฮะปีหน้านะครับ

คุณโตบอกว่ายังไม่มีแพลนแต่งงานกับคุณไบท์ปีหน้านะวอน

บอกว่าก็ให้ลุ้นช็อตหวานอาจได้เล่นเอ็มวีคู่กัน
ดูรูปนี้เขาน่ารักกับคู่นี้

ใช่ใช่แล้วคือทางน้องไบท์เขาก็ออกมาร้องอะไรอย่างนี้นะฮะเป็นแบบ

เราก็อยากจะให้คู่รักที่กำลังจะเป็นคู่ล้างก็ดู

พรุ่งนี้ไหว ใจเย็น รักกันก็ยากเย็นพรุ่งนี้ตอนเช้าอะ พรุ่งนี้เช้านะ